เพราะว่าที่ชัยภูมิเองก็เจอสถานการณ์น้ำท่วมน้ำป่าไหลบ่ามาแบบนี้ค่ะ
ไปดูกันหน่อยว่าเจ้าหน้าที่เขาช่วยเหลือชีวิตคนไว้ได้ไหมคะ

ไหลเชี่ยวกรากมากมาก ใช่ แล้วเนี่ยต้องขึงสลิงไว้แบบเนี้ย
ค่ะเอาไว้ให้ได้เกาะออกจากบ้านออกจากที่พักเนี่ย
ออกมาในที่ที่ปลอดภัยนะคะเจ้าที่ทำงานกันอย่างเต็มที่แล้วค่ะ
นี่เป็นสถานการณ์น้ำท่วมที่หมู่บ้านน้องผักแว่นหมู่ยี่สิบเอ็ด
ตำบลบ้านเพชรอำเภอบำเน็ตนรงจังหวัดชายภูมินะคะ น้ำไหลเชี่ยว
ไหลแรงแล้วก็สูงกว่าสองเมตรเลยค่ะ ต้องขึ้นไปอยู่ชั้นสอง
อยู่ที่สูงกันทุกหลังคาเรือนเลยครับแล้วเนี่ยก็ออกมาทางหน้าต่าง
ระเบียงแล้วก็หลังคาค่ะคุณผู้ชมค่อยทยอยมาทีละคน
ทีละคนนะคะเพราะว่าบ้านเรือนประชาชนก็ได้รับความเดือดร้อนกันกว่า
สามพันหลังคาเรือน โอ้โห บางหลังเนี่ยคือจมมิดหลังคานะคะ เนี่ยดูเด็กสิครับ
บ้านไหนที่บ้านชั้นเดียวนี้ลำบากเลยล่ะชาวบ้านก็เดือดร้อนกันไป
เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยฮุกสามหนึ่งนครราชศรีมาก็ระดมกำลังกว่าสามสิบนายค่ะ
นำเรือสปีดโบ๊ทเรือท้องแบนพายเข้ามาช่วยเหลือประชาชนที่ติดอยู่ที่บ้าน
ส่วนใหญ่ก็อยู่ชั้นสองกันนะคะบางบ้านเนี่ยเจอน้ำไหลเชี่ยวแรงมาก
ทำยังไงเนี่ยใช้วิธีนี้ค่ะ เอาเชือก โอ้โหนี่ ดึงมาก็จะท่วมแล้วนะ
คนแบบว่าไหลไปตามน้ำเลยเจ้าหน้าที่ก็ต้องคอยประคองอะนะคะ
แล้วก็ช่วยกันอบพยพย้ายออกไปในที่ที่ปลอดภัย
ชาวบ้านก็บอกนะว่าที่ตำบลบ้านเพชร
ยังไม่เคยเจอสถานการณ์น้ำท่วมแบบนี้
คือท่วมกันทั้งตำบลทั้งหมู่บ้านแบบนี้มาก่อน
คือต้องยอมรับว่าน้ำท่วมครั้งนี้
มันไปในจุดที่ไม่เคยท่วม
เป็นจุดที่ชาวบ้านเขาไม่รู้ตัวจริงว่าจะต้องเจอกับน้ำท่วม
ใช่ทางอีสานนี่หนักมากเลย
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เนาะสำหรับทุกบ้านเรือน